นายชานนท์วาสิกสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
พร้อมหลายหน่วยงานร่วมแถลงข่าวจัดงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งจังหวัดสกลนคร
โดยจะจัดขึ้นในช่วงเดือนสิบเอ็ดหรือว่าช่วงออกพรรษา
ในงานชาวบ้านจากทุกหมู่บ้านจะมีการจัดทำปราสาทรวมสิบขบวน
สร้างมาจากขี้พึ่งเป็นส่วนประกอบหลัก
หลังจากนั้นจะมีการจัดขบวนแห่อย่างสวยงาม
กำหนดจัดงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะจัดขึ้นในวันที่ สองถึงสิบ ตุลาคม
ในงานจะมีการสาธิตและจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมสินค้าโอท็อป
วันที่หกตุลาคมจะมีพิธีศักระหลวงพ่อพระองค์แสน
ณวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร
ต่อด้วยพิธีบวงสวงงานประเพณีแห่ประสาทพึ่ง
และพิธีเปิดงานแห่ประสาทพึ่ง
ชมการแสดงแสงสีเสียงการแสดงศิลปิน
การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน

พิธีเปิดการแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน
ก่อนวันรุ่งขึ้นจะมีการประกวดผ่านบายสี
พิธีปิดการแข่งขันเรือยาว

จะมีพิธีปล่อยขบวนแห่ประสาทพึ่งที่งดงาม
แต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมชมเป็นจำนวนมาก